เชียร์มันเชียร์ลั่นไม่ได้เชียร์บอลนะแต่เป็นการเชียร์ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ครับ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
เชียร์มันเชียร์รักแต่เป็นการเชียร์ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ครับ

ไปคลายลิ้นข้างนอก
พิธีกรรมนี้นะครับเป็นพิธีกรรมโบราณ

สาเหตุที่ต้องทำพิธีเพราะว่าทางพี่สาวของตัวเจ้าของคลิปเองไม่สบาย

คือเขาเข้าไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันมาหลายครั้ง

ครอบครัวเขาก็เลยตัดสินใจไปหาหมอดูหรือหมอธรรม

คนที่เขาเจ็บป่วยแล้วไม่หายสักทีเนี่ย
อะทางหมอผีหรือหมอธรรมเนี่ยนะฮะบอกว่า
แม่ของพี่สาวที่เสียไปอยากรำแม่มด

ทางครอบครัวเลยจัดพิธีนี้ให้

อาการพี่สาวจะดีขึ้น
อันนี้ละกันเราไม่รู้หรอกดีขึ้นหรือยัง

ตัวเขาเองเจ้าของคลิปก็ยังไม่ได้บอกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
แต่ก็หวังว่าอาการต่างจะดีขึ้นในเร็ววันนะครับ